โลกโซเชียลเกี่ยวกับเรื่องไอ้กองทุนเก้าบาทเนี่ยมันเป็นยังไงครับ

เท่าที่ติดตามข้อมูล
จากเจ้าหน้าที่ของวัดนะฮะ
เรื่องมันเรื่องมันมาจากว่า
หลวงพ่อเนี่ยมี ลูกศิษย์นะ

พอจบการศึกษาแล้วเขาก็ไปทำงานทำการกัน
กลุ่มพวกนี้ทุกปีเขาก็จะกลับมา
วันเกิดหลวงพ่อวันที่เก้าธันวา
พร้อมกับการจัดกองผ้าป่า
มาทอดให้หลวงพ่อ
เพื่อที่จะนำเงินพวกนี้ไปช่วยเหลือโรงเรียนที่เขาเรียนมา

ซึ่งปีนี้เนี่ย เข้าใจว่า
เด็กๆเนี่ยจะใช้วิธีการ ทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ก็คือให้คนได้ช่วยร่วมกันบริจาค เก้า บาท

จริงๆเนี่ยเก้าบาทเนี่ยอีกในหนึ่งมันหมายถึงการกด บริจาค
ดอกจันสี่เก้าสี่สองสองสองแล้วก็โทรออก ครับ

ซึ่ง อพอ เรื่องนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็มี
บุคคลภายนอกอะที่เข้ามา เหมือนกับทำบุญที่วัดเนี่ย
ก็ได้รับรู้แล้วก็ร่วมบุญไปด้วย แล้วก็ช่วยกัน แชร์ต่อๆไป
มันก็เลยเกิดกลายเป็นเป็นกระแสนะ กระแสเก้าบาทครับ
เก้าบาท หลวงพ่อก็เพิ่งจะทราบเมื่อวานนี้เองกระแสเก้าบาทหลวงพ่อก็ งงนิดหนึ่ง

ก็มีก็มีสองสามประเด็นประเด็นแรกก็คือเบอร์บัญชีนี้ของจริงนะ ประเด็นที่สองเนี่ยผู้กลุ่มคนที่ช่วยแชร์กันไปส่วนมากก็เป็น
ครับ เราก็เหมือนกับมีการรณรงค์เนาะให้คนได้ช่วยกัน ทั้ง
ต่อต้านโรคเอดส์ด้วยเนาะ แล้วก็ให้ความช่วยเหลือ ผู้ป่วยโรคเอดส์ด้วยครับ
นะก็เลยกลายไปช่วยให้คนเนี่ย ช่วยกันบริจาคมากขึ้น ถ้าหากพี่น้อง
ประชาชนคนไทยหรือคนต่างประเทศหรือคนที่จะร่วมบริจาคก็ยังบริจาคได้ใช่ไหมครับ อ่า
หมายถึงที่เบอร์ ที่เผยแพร่ออกไปใช่ไหมอันนี้อันนี้คือเบอร์ที่ถูกต้อง ใช่ครับ
เราตรวจสอบแล้วนะ ว่าคนที่เป็นต้นทางตั้งแต่ทีแรกหรือคนต่อๆมาเนี่ย
ทุกคนล้วนมีเจตนาดี แต่บางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยทางวัดเราสร้างกระแสหรือเปล่า
หลวงพ่อก็อยากจะบอกว่าจริงๆเนี่ย วัดป่าดอนพุเป็นกระแสทุกวันนะ ครับ
เรามีหน้าเพจของเราเองที่บอก กล่าวเชิญชวนคนบริจาคอยู่ทุกวันอยู่แล้ว
ครับ เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นนี้มันก็น่าจะ สืบเนื่องมาจาก
กลุ่มลูกศิษย์หลวงพ่อเนาะลูกหลวงพ่อนั่นแหละไปทำ ผ้าป่า ครับ
แล้วก็เชิญชวนเพื่อนๆใน รุ่น ต่างๆเนี่ยเพราะมีหลายรุ่นแล้ว
เด็กๆที่หลวงพ่อเลี้ยงมาเนี่ย แล้วพวกนี้เขาบางทีเขาก็มีเพื่อนเนาะ ครับ
มีกลุ่มอะไรของเขาก็แชร์กันออกไป พออันนี้มันหลุดไปสู่สาธารณะปุ๊บ
บางคนเนี่ยนะ เป็นกลุ่มใหญ่หลวงพ่อยกตัวอย่างเช่นอย่างกลุ่มอีจันอย่างเงี้ยนะ
ก็ช่วยเรากลุ่มอีจันนี่ก็มีสมาชิกมากมาย หลายๆ กลุ่มที่มีสมาชิกเป็นแสนเป็นล้าน
ก็แชร์กันไป พอแชร์ไปปุ๊บก็เกิดผลทำให้คนเนี่ยเอออยากบริจาคช่วยหลวงพ่อ
เก้าบาท เก้าบาทเนี่ยก็มันก็ไม่ใช่อะไรมากมาย แต่ว่ามันก็สรุปแล้วเป็นกระแสบวก
กระแสที่ดีนะที่ทำให้ทุกคนได้มีพร ครับ อวยพรให้ ก่อนเทศกาลปีใหม่
อวยพรให้ประชาชนชาวไทยสักนิดครับ เอ่อ ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะ
ตามจริงหลวงพ่อก็คิดว่าพวกเราทุกคนเนี่ยสิ่งที่อยากจะได้ก็คงจะเป็นเรื่อง
กำลังใจ นะเพราะว่าเรากำลังอยู่ในห้วงวิกฤตหลายอย่าง
เช่นโควิด เรื่องการเมืองอย่างนี้เป็นต้น เศรษฐกิจก็สำคัญ
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ ถ้าหากว่าเรากำลังใจ ถดถอยท้อแท้ไป
เนี่ยหลวงพ่อคิดว่า มันก็จะทำให้เรา ลำบากนะดังนั้นจึงเรื่องแรก
ก่อนที่ให้พรก็คืออยากให้กำลังใจพวกทุกคน นะหลวงพ่อก็ทำงานหนักทุกวัน
แต่เพราะกำลังใจที่ดีที่ได้รับจากคนไทยทั้งประเทศก็ทำให้เราเข้มแข็ง เช่นเดียวกันนะ
ญาติโยมอาจจะมี ครอบครัวหน้าที่การงาน นะ ซึ่งต้องรับผิดชอบ
แน่นอนว่าถ้าหากว่าเรา อ่อนแอท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจเนี่ยนะ
ไม่ใช่แค่เราคนเดียว มองดูคนรอบข้าง โลกเรา
พ่อแม่เราที่เขายังรอคอยนะ ความสำเร็จของเราเนี่ย
หลวงพ่อมีผู้คนมากมายรอคอยเหมือนกัน หลวงพ่อจึงไม่เคยอ่อนแอ
ไม่เคยท้อแท้สิ้นหวังสู้ทุกวัน ใจเกินร้อยทุกวัน
ดังนั้นก็ขอฝากกำลังใจมาให้พวกเราทุกคนในวาระปีใหม่นี้
ก็ขออาราธนาคุณพระไตรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ได้โปรดประทานพรด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ
ธนสารสมบัติแก่ญาติโยมศรัทธาสาธุชน โดยทั่วทั่วกัน
ทุกคนทุกคนเทอญ ขอเจริญพร อีกนิดนึงครับ
มีประชาชนเขาเป็นห่วงหลวงพ่อเกี่ยวเรื่องสุขภาพอะไรนะ
ที่เขาถามเข้ามาเยอะว่าหลวงพ่อตอนนี้เป็นไงบ้าง จ้ะเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็กลับมาสมบูรณ์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วจากอุบัติเหตุเมื่อปีที่แล้ว
ซึ่งพวกเราส่วนใหญ่ก็คงได้ติดตามหลวงพ่อว่าเป็นอย่างไร

ตอนนี้เนื้อเยื่อที่กระดูกนะก็แข็งแรงดีแต่ว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ ครับ

แต่ว่าด้วยหัวใจสู้ของหลวงพ่อก็ออกไปเดินทุกวัน

กลับมาก็พักวันต่อมาก็ดีขึ้นก็ไปต่ออีกอย่างนี้นะ
ก็ขอให้ทุกคนได้สบายใจได้ว่าหนึ่งคือหลวงพ่อเนี่ย ไม่พิการแน่นอน
สองก็คือยังสู้